มาดูกันต่อนะคะคราวนี้มาดูแก๊งเฟอร์บี้กันดีกว่านะคะ
เขาเรียกว่าปิดเทอมช่วงปีใหม่ไม่ได้จอยกันเลยค่ะ
ล่าสุดเข้ามาครบแก๊งเลยคุณผู้ชมครบครู่เลยนะคะแต่ว่ามีคนนึงค่ะ
ใช่เปล่าครบคู่อะใช่หรือเปล่าพี่แจ๊

เฟอร์บี้คุณผู้ชมอย่างที่ทราบก็มีห้าสาวฮอตค่ะคุณผู้ชม
หวานใจมาครบองค์ประชุมกันเลยล่ะค่ะ
เรียกว่าเป็นปาร์ตี้ครบแก๊งครั้งแรกนะคะตั้งแต่ปิดเปิดปีใหม่มาคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะคะก็มากันครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสาวมิวค่ะ
มาพร้อมกับคุณสามีพี่เซนค่ะสาวแต้วมาพร้อมกับหวานใจไฮโซไนนั่นเองค่ะ
สาวแมทมาพร้อมกับหนุ่มสงกรานค่ะและมิ้นท์ชะลิดาก็มากับภูผานะคะ
น้องชายคุณสงการเขานั่นแหละ แล้วเต้ยล่ะพี่
ส่วนสาวเต้ยจรินพร ป่ะนะคะคุณผู้ชม นี่ไงมากับเชฟ

ว่าเต้ยก็ไม่รู้จะยืนตรงไหนนะคะยืนข้างเชฟไปเลยค่ะ เชฟชื่อดังด้วย
ก็คือแบบพูดง่ายก็ไปจ้างเชฟมาเชฟชื่อเชฟแพม
เขาดังมากระดับมิชลินสตาร์คุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็มาเขาเลยเปิดโต๊ะทานกันก็หารกันนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
ไปรู้ได้ไงว่าเขาห่างกัน อะไรนะ รู้ได้ไงเขาห่างกัน

เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวห้าคนละหารกันห้าคน ส่วนใหญ่เราก็หารกัน

ล่าสุดนะคะเห็นคุณแต้วเนี่ยเขาก็เพิ่งแบบเขาเข้าครัวทำอาหาร

ก็น่ารักนะคะก็รอดูแล้วกันปีนี้นะคะเต้ยอาจจะมีแฟนใหม่ก็ได้นะ
สวยแบบนี้ไม่น่าจะโสดได้นานนะคุณนะ

นี่ก็ยังไม่หยุดหานะคะข้าว หานะถ้าเราไป